แต่ว่าเรื่องผลการแข่งขันก็เรื่องหนึ่งแน่นอนล่ะ เจ็บใจ เสียดายที่แพ้ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่มันน่าเจ็บใจและน่าเสียดายมากกว่านั้นคือพฤติกรรมของกลุ่มอุลตรา
ที่เขาถือมาเนี่ย มี อุปกรณ์ เฮ้ย อ๋อ เขามีเขามีเขามีเจ้าหน้าที่ เขามีเจ้าหน้าที่มาเอา พักนะคะ เฮ้ย มาทำไม เดี๋ยวมึงโดนไม่ได้ไปจัดเจ้าภาพหรอก กำลังเดินเข้าห้องพักแล้ว ครับ เพื่ออะไรวะ อยากจะถาม
อยากจะถามคนดูสักร้อยคนที่ดูบอลนะ มีใครมองว่าแบบนี้เท่บ้างหรือเปล่า เออเออ
แต่เมื่อกี้พี่พูดตามพี่เมื่อกี้นะใน คลิป เพื่ออะไรวะ เอ เออเออเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ

คือจุดแฟร์บนอัฐจันทร์ไม่เท่าไหร่นี่ปลาลงมาในสนามด้วย

ไม่พอใจผลบอลเหรอหรือยังไงเนี่ยนี่กลุ่มอุลตราไทยแลนด์ครับปาพลุแฟร์ลงมา
เท่าที่เห็นน่าจะสักสี่อันคุณผู้ชมมีทั้งอันที่ติดไฟแล้วก็อันที่ไม่มีไฟแล้ว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงที่นักฟุตบอลเนี่ยเดินขอบคุณแฟนบอลหลังจบเกมครับในแต่ละโซน
หลังเกิดเหตุทีมสตาฟต้องให้นักฟุตบอลเดินกลับเข้าห้องพักเลย
กลัวว่าจะเกิดอันตรายครับ
นักข่าวรายงานด้วยว่าจังหวะที่นักเตะเดินกลับไปที่ห้องพัก
สื่อมวลชนจับภาพได้ว่าแฟนบอลกลุ่มนี้ยังตะโกนด่าทอ
แล้วชูนิ้วมิตรภาพ

นิ้วมิตรภาพเนี่ยน่าจะเป็นนิ้วโป้งแหละ
เยี่ยมนายเยี่ยมจริง เยี่ยมจ หรือนิ้ว
หรือนิ้วก้อย ดีกัน นะดีกันนะ ดีกัน นะ

เหมือนท้าทายว่าแบบไม่กลัว
แล้วเรื่องนี้บิ๊กออสทำยังไงพี่เบิร์ต
คือตอนนี้มันผ่านมาหลายครั้ง

กัดฟันจ่ายตังค่าปรับมาแล้ว

พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยบอกว่า
จาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สมาคมกีฬาฟุตบอลไม่ได้นิ่งนอนใจ การติฉินนินทา เ ป็นข้อครหา
สั่งการไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปรวบรวมหลักฐานมา
การกระทำความผิดในครั้งนี้ให้มากที่สุด นะครับ หากแฟนบอลคนใดช่วยสมาคมได้มีภาพถ่ายมีคลิปเหตุการณ์สามารถส่งมาให้สมาคมเพื่อรวบรวมหลักฐานส่งตำรวจดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายสูงสุดคุณผู้ชมฮะ

นะครับ หกแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับแล้วก็ล่าสุดที่ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียอายุ ไม่มีอายุนะครับฟุตบอล ชายหาดชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบสาม เอาเอาเอาคือถ้าอะไรที่เกี่ยวกับทีมชาติอันนี้จริงๆดีนะ เจตนารมณ์ดีแอ๋อ นี่บีชฟุตบอลก็เอา ครับ อืม ต่ บางการกระทำไม่เหมาะสมนะครับที่จัดไป สิบหกถึงยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาถูกปรับไปสองล้าน สอง
ล้านสี่แสนบาทคุณผู้ชมเสียดายไหมเสียดายไหมสมาคม สำหรับบทลงโทษในครั้งนี้เนี่ยทีมข่าวได้ติดต่อไปยังแหล่งข่าวในสมาคมกีฬาฟุตบอลได้รับแจ้งบอกว่าต้องรอหนังสือจาก
ชิงแชมป์เอเชีย อายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
รอบคัดเลือกเดือนกันยายนนี้ที่ชลบุรี หรือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเกมเหย้า
คือคุณผู้ชมครับที่จะโดนแน่คือหนึ่งปรับ สองห้ามคนดูเข้าสนามสาม
หนักเลยก็คุณไม่ต้องเป็นเจ้าภาพมันซะเลย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนห้ามคนดูนี่คือบุคคลทั่วไปเลยนะ เออ
คือแฟนบอลไทยห้ามเข้า สมมติทีมเยือนสมมติฟิลิปปินส์สมมตินะจะมาเตะบ้านเราเอาแฟนฟิลิปปินส์เข้าได้ โอ้โหครับ
แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยห้ามเข้าแม้แต่คนเดียว
แสดงความรับผิดชอบหรือว่าคือ รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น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
แปลดิ ประมาณว่า วัฒนธรรมของเรา เป็นแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ซื้อขายกันได้ เป็นแบบนี้ อ่า
คุณคงไม่เข้าใจหรอกถ้าคุณไม่ใช่หนึ่งในพวกเราอะ อ๋อเหรอ โอ้ย เราไม่แคร์อะไร

จะพูดถึงอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่แคร์ ไม่แคร์
ก็ของ ฉันเป็น แบบนี้เออหรือ ออกแนวบวกนะอ่าออกแนวบวกนะ
ก็นี่วัฒนธรรมเขาอะพี่เบิร์ต เออ อ๋อเหรอ

พวกผมคุณไม่ต้องมาแคร์หรอกพี่อุต้า
พี่แคร์แฟนฟุตบอลชาวไทยเถอะ

เอาแคร์แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ
ในร้อยเนี่ยนับหัวแล้วในร้อยเนี่ยเขาเห็นด้วยกับพี่เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกัน

จะไปเชียร์นักกีฬาฟุตบอลไทย เออเชียร์เสียงดังพร้อมเพรียงแต่ โอ้แล้วเชียร์เสียงดัง
มันมีบางจุดเท่านั้นแหละพี่ มีบางจุดที่พี่เขาบอกว่าอะไรนะ ไปดูต่างประเทศสิเออ
อ่า อ่าดูบาเยิร์นมิวนิก เออผมว่า ผมว่าพี่เข้าใจผิดไปเยอะเลย
ปัจจุบันเนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ยนะฮะคือเอาเนี่ย
แบนทำอะไรหนักเพราะอะไรมันเคยมีพลุไฟพุ่งชนเด็กปั้ง
เสียชีวิต เด็กผู้ชายเข้าไปชมฟุตบอลแล้วเสียชีวิตไงนี่ไงครับ
นี่เขาถึงห้ามนะครับแล้วเมื่อกี้พี่พี่กำลังชื่นชมนักฟุตบอลไทยไปยืนกอดคอ
ขอบคุณพี่อยู่แล้วถ้าผู้ไฟมันโป้งเข้าหัวนักฟุตบอลสักคน
โอ้โห กระทบทีมชาติอีก นี่แหละให้มันแข็งอยู่แบบนี้แหละ
ให้มันอึ้งอยู่แบบนี้แหละนะครับให้พี่คิดครับฝากด้วย
พี่ทำดีนะ แฟนบอลสำคัญกับนักบอลอยู่แล้ว ครับ
แฟนบอลในสุดอะ อยากพาพี่น้ำแข็งไปดูอย่างเงี้ยพา
ไม่ทันไม่ทันนะครับพาไปดูนัดกระชับมิตร
นัดแบบนี้อย่าไป นะวิ่งไม่ทันครับ